สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
จับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ภาพรวมสถานการณ์ฝนทั่วไทย
ตั้งแต่เหนือจรดใต้ค่อนข้างที่จะบางตานะครับ
แต่ว่ายังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่าต้นสัปดาห์หน้าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น
แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มีการเตือนในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
ว่าต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมา
โดยจากการคาดการณ์ช่วงวันที่สี่ถึงวันที่หก
น่าจับตาตอนบนไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าร่องฝนปัจจัยที่ทำ
เกิดฝนตกหนักนั้นเลื่อนไปอยู่เหนือเมืองไทยของเราแต่ว่าบริเวณตอนกลางเนี่ย
จะแรงขึ้นนะครับแรงขึ้นแบบนี้ทำให้ฝนเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยนะครับในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่แปด
จะเกิดสถานการณ์น้ำทะเลหนุนแน่นอน
น้ำทะเลเหล่านี้จะทะลักเข้าสู่ลำน้ำเจ้าพระยา
ทำให้ระดับน้ำเจ้าพระยานั้นเพิ่มสูงขึ้น
จุดแรกที่จะได้รับผลกระทบเต็มก็คือบริเวณพื้นที่ปากแม่น้ำนะครับ
แล้วก็ตรงต่อไปนะครับยังบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียว
เพราะว่าตอนนี้มีการประเมินออกมานะครับว่ามีประชาชน

สถานการณ์น้ำทะเลหนุนในครั้งนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบหก หลังคาเรือน
หลังจากนั้นครับน้ำทะเลก็จะเข้าไปหนุนต่อ
นะครับในบริเวณจังหวัดปฐุมธานี
และจุดต่อไปที่จะได้รับผลกระทบ
ก็คือในบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
เพราะว่าในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาเอง
มีบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่อาศัย

เจ้าพระยาค่อนข้างเยอะละทีเดียวนะครับจากภาพที่เห็นอยู่นี้
ดังนั้นในช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูง

ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รุ่มน้ำดังกล่าวได้

ในบริเวณพื้นที่จังหวัดอ่างทอง
พื้นที่เหล่านี้ครับคือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่า

จากสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงในครั้งนี้

มีทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบหก หลังคาเรือน

ที่จะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ในครั้งนี้

สิบเขตด้วยกันประกอบไปด้วย
บางซื่อดุสิตเขตพระนคร
สัมพันธวงศ์บางคอแหลมยานนาวา
คลองเตยบางกอกน้อยคลองศาลราชบุรณะนะครับขณะนี้เอง
กรทมก็ได้มีการจัดวางกำลังเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะไปดูแลบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้
มีการจัดเตรียมอุปโภคบริโภครวมไปถึงยาต่างนะครับให้ไปบริการในพื้นที่
แล้วก็จัดเตรียมเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะลงไปช่วยในกรณีฉุกเฉิน
ใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนี้สามารถที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของทางกรทมได้เลยนะครับ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากให้กับทุกท่านในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ